ดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันหน่อย

กาญจนบุรีตำรวจจับสองชาวพม่า
ขับรถขนยาไอซ์ ยี่สิบ กิโลกรัมมูลค่าถึง สามสิบ ล้านบาทนะครับ
ตำรวจโรงพักสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมทหารอาสาสมัครได้ตรวจค้นรถกระบะ
ซึ่งมีชายหนุ่มชาวพม่าสองคนนั่งมา
พบยาไอซ์ยี่สิบห่อหนักยี่สิบกิโลกรัม
ราคาประมาณ สามสิบ ล้านบาท ซ่อนอยู่ในถังน้ำมันแล้วครับ
ทั้งสองสารภาพรับจ้างขนคนละ สองหมื่นห้าพัน บาท
ส่วนเพื่อนร่วมแก๊งที่รอรับรถในจุดนัดพบ
พื้นที่ตำบลท่าเสาอำเภอไซโยกไหวตัวทัน
หลบหนีไปได้ก่อนซึ่งจะได้ติดตามขยายผลกวาดล้างต่อไป
ก็หลบพ้นสายตาเจ้าหน้าที่ไม่รอดเหมือนกันนะครับ

แล้วก็มาซุกซ่อนยาเสพติดแบบนี้นะครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งนี่เป็นนาทีที่ตำรวจโรงพักเมืองชนบุรี
บุกเข้าจับแล้วคุณดูสิจับใคร
จับพระนะฮะพระสารวุฒิฉันทศิริอายุ สามสิบห้า ปี
ในวัดแห่งหนึ่งพื้นที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี
หลังจากรับแจ้งว่ามีการมั่วสุมเสพยาเสพติด
จากการตรวจก็พบยาไอซ์หนัก ศูนย์จุดแปด กรัมบรรจุในซองกาแฟ
แล้วก็ยังมียาบ้าถึงยี่สิบแปดเมตร
นำตัวไปให้เจ้าอาวาสศึกนะครับ
ก่อนจะส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่ง
ยาไอซ์ยาบ้าอยู่ในความครอบครองและไม่ใช่เพื่อเสพด้วยนะ
เพราะจำนวนมันหลายเม็ดตำรวจบอกว่าเพื่อจำหน่ายนะครับ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมจากชนบุรีเดี๋ยวพาไปดูที่ราชบุรี
ราชบุรีเนี่ยมีสองจุดนะคะเอาที่แรกของราชบุรีก่อน
คือนายตำรวจระดับสูงในพื้นที่พร้อมกับนายอำเภอปากท่อเนี่ยก็ได้ร่วมกันตรวจนับกัญชาแท่งน้ำหนักเนี่ยหูรวมนะคะสามร้อยยี่สิบกิโลกรัมแน่พร้อมกับสอบปากคำผู้ต้องหาก็ถูกรวบตัวได้ยกแก๊งเลยหกคน ครับ
แล้วหัวหน้าแก๊งเนี่ยคือนายธีรยุทธ์วัดแย้มนะคะ
กัญชาทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ท้ายรถกระบะตำรวจเนี่ยนะ
ก็นายธีรยุทธ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาค้ากัญชามานานแล้ว
ไปซื้อมาจากทางภาคอีสานโลหนึ่งเนี่ยสองพันห้าร้อยบาท
ก็จะส่งจากภาคอีสานเนี่ยนะไปขายที่ภาคใต้ ใช่ เอามาขายเพิ่มราคาเยอะเลย อะฮะ
ซื้อมา สองพันห้าร้อย ขายกิโลละหมื่นนะคะ แล้วทุกครั้งเนี่ยจะใช้รถกระบะเนี่ยขนกัญชา
มีรถเก๋งอีกสองคันขับดูลัดเหลาล่วงหน้าไปก่อน
สำหรับกัญชาล็อตนี้เนี่ยนะถ้าสมมติส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยสามร้อยยี่สิบ
กิโลกรัมจะมีมูลค่ามากกว่า สาม ล้านบาท
แล้วก็ทั้งหกผู้ต้องหาที่ถูกรวบตัวได้
ก็ถูกส่งดำเนินคดีข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทห้า
ก็คือกัญชาไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และจะมีการสอบสวนขยายผลรวมถึงมีการตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
เพื่อยึดทรัพย์ที่ได้จากการค้ายาเสพติดต่อไปนะคะ

ขนมาแบบนี้เลยแค่เอาผ้าดำคลุมเท่านั้นเองนะครับ

ที่ราชบุรีเช่นเดียวกันนะครับนายทศพลทศพลเผื่อนอุดม
ในอำเภอบ้านโป่งพร้อมด้วยภูมิกับการโรงพักกรับใหญ่
ทหารตำรวจนะครับได้มีการตรวจนับยาบ้าจำนวน สองแสนเมตร
มูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทที่มีชาวบ้านพบว่าสองชายชะกัน
ขึ้นรถกระบะและนำมาซุกซ่อนไว้ในไร่
อ้อยพื้นที่หมู่สองตำบลกรับใหญ่
ซึ่งตอนนี้จะได้ติดตามตัวแก๊งค้ายาแก๊งใหญ่แก๊งนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
นี่เรื่องของการปรับปรามยาเสพติดนะครับ